ตลอดตลาด
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดในช่วงนี้นะคะ
ได้เวลามาตรวจสอบราคาสินค้าในตลาดกันแล้วจ้า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะ
เนื้อสัตว์วันนี้หมูเนื้อแดงนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ซึ่งราคาก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม
ต่อด้วยราคาของปลาน้ำจืดกันบ้างนะคะ
ปลานินหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่ง
ส่วนปลาสลิด๑หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
และปิดท้ายกันที่ปลาช่อนเลี้ยงวันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า
เดตราคาสินค้ากันแล้วออกไปตลาดก็อย่าลืมดูแลใส่ใจสุขภาพ
แล้วกลับมาอัปเดตกันต่อในวันพรุ่งนี้กับช่วงของตลอดตลาดนะคะ